ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะโดยผู้ประสบเหตุนะคะเป็นคุณลุงวัยหกสิบปี
แต่ท้ายที่สุดด้วยความไม่ชินเส้นทางรถของเขาประสบอุบัติเหตุ
ตกลงไปในคูน้ำข้างทางช่วยชีวิตไม่ทันเสียชีวิตอย่างสลด
คาพวงมาลัยนะคะปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่สิบเจ็ดกันยายนเกิดอุบัติเหตุรถยนต์จมน้ำ
ภายในซอยเจ็ดเสมียนยี่สิบสองตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธาราม
จังหวัดราชบุรีตำรวจและกู้ภัยรุดไปตรวจสอบ
พบรถยนต์กระบะสีบรอนเงินบรรทุกอุปกรณ์สวนสนุกมาเต็มคันรถ
พลิกคว่ำอยู่ภายในทางระบายน้ำใต้รางรถไฟ
ในรถพบศพนายนัทธวุฒิสุวรรณประเสริฐอายุหกสิบปี
เสียชีวิตอยู่คาพวงมาลัยตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ตำรวจพบหลักฐานสำคัญคือโทรศัพท์ของผู้ตาย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกตอนแรกพยายามตะโกนเรียกคนในรถ
แต่ไม่มีใครตอบจึงรีบไปตามคนมาช่วย
เพื่อไปยังอำเภอโพธารามจริงสุดท้ายไปพบเป็นซอยตัน
แล้วฮะ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็วิ่งไปอย่างเนี้ย
เห็นไหมตรงตรงตรงนั้นเลย
ข้างหน้านะครับที่ข้างหน้านู้นนะฮะ เนี่ย

เรื่องนี้ทางเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนแก้ปัญหา
โดยการหาที่กั้นมาปิดกั้นทางเอาไว้ชั่วคราว

พร้อมประสานการรถไฟเร่งแก้ไขจุดทางลอดใต้รถไฟ

และเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทย
ที่เป็นจุดเสี่ยงอันตราย
ทุกการเดินทางจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน